ลูกชายบ้านนี้เนี่ยอยากทำลายสุขภาพตัวเองฮะ
คือเสพทั้งกัญชาแล้วก็ดื่มน้ำกระท่อมที่ชงสูตรแบบเข้มข้นด้วยฮะ
หลังคือไม่ใช่แค่ทำลายสุขภาพตัวเองนะ
ไปทำลายข้าวของภายในบ้านด้วย

ฮะ ก็ออกมาเขา อะไรก็เอ๋ พูดถึงหนูบ้างดิอะไรก็หนูช่วยบ้างดิไม่ใช่ก็เอ๋จะให้ เดี๋ยวเดียว ก็ก็ให้มึงช่วยเรียกมึงมึงขึ้นช่วยมา มึงไม่ต้องมาว่านะ เรียกดิไปช่วยกันฉีดยานู่นน่ะลุกขึ้นมาเขาฉีดเสร็จแล้ว เมื่อวานเขาพูดกับหนูว่าไงอะ เพราะวันนี้หนูจะช่วย พี่พูดกับผมพี่ พี่
คุณผู้ชมครับเขาก็แหล่งใต้
เขาก็พูดคุยกันนะฮะว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง

เพราะว่าลูกชายเจ้าของบ้านอารวาสทำลายข้าวของ
และจะทำร้ายพ่อแม่ที่บ้านหลังนี้ด้วยในพื้นที่ตัวเมืองตราดเลยนะฮะ
คนก่อเหตุนี่อายุ ยี่สิบสอง เองนายสถาพรครับ
หลังก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่สวนยาง
ตรวจสอบหลังบ้านพบกัญชาแห้งอุปกรณ์การเสพ
มีน้ำกระท่อมมียาแก้ไอแช่อยู่ในกล่องโฟม
แล้วข้างบ้านก็ไปพบว่ามีต้นกระท่อมต้นกัญชาปลูกอยู่ด้วยนะครับ

น้องชายผมเสพกัญชาแล้วก็น้ำท่อม
หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะหลังๆเนี่ยเอายาแก้ไอ
เอายาเขียวเหลืองมาผสมในน้ำท่อมด้วย

แล้วก็จะเสพแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนครับ
บางครั้งชวนเพื่อนมาเสพด้วย
อยากได้อะไรถ้าไม่ได้ดั่งใจก็อารวาส

ล่าสุดน้องชายนั่งเสพกัญชาอยู่หลังบ้าน
แม่เข้าไปเตือนไม่พอใจพังเก้าอี้ครับ

พอพ่อเข้าไปห้ามจะทำร้ายพ่ออีกดูสิครับ อืม
แล้วเอาไม้ไปตีกระจกรถจนแตกเสียหาย
คือคนเป็นพี่ยังทนไม่ได้อะฮะลอง ฟังครับ ค่ะ
พาเพื่อนกันมาเสพกัญชากันอยู่หลังบ้านทั้งวันทั้งคืน

ข้อหาทำร้ายร่างกายแฟนสาว
จะพ้นโทษมาได้ไม่ถึงสองเดือน

คือติดกล้องวงจรปิด แปด ตัวครับ

เพื่อเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของน้องชาย

กลัวว่าเกิดวันใดวันหนึ่งสติขาดเนี่ย

เอาละฮะพ่อกับแม่ก็คงน้ำตาตกในไม่แพ้กัน